คุณผู้ชมค่ะสดตอนนี้เลยนะคะ
ก่อนจะเริ่มพิธีบวงสวงละครพรมลิขิตค่ะ
นักแสดงของเรื่องที่ทราบกันพี่โป๊ปแล้วก็เบลล่า
ขอเป็นตัวแทนทีมงานหน่อยแล้วกัน
แสดงความเสียใจต่อผู้ที่สูญเสียกับข่าวดังที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชม
และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่สยามภารกรเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะ
งานเปิดวิกของช่องสามครั้งนั้นนะฮะ
ละครพรมลิขิตเป็นละครเรื่องเดียวที่ยังไม่ได้ออกมา

เพราะว่ามันเกิดเหตุร้ายขึ้นมาก่อนนะคุณผู้ชม
คือได้เห็นเพียงแค่การซ้อมของพี่เกรทวรินทร
มาซักซ้อมขึ้นเสลี่ยงบริเวณด้านหน้านอกหอเท่านั้นค่ะ
ก็เป็นซีนเปิดตัวก่อนว่าเดี๋ยวจะเปิดตัวแบบนี้

จะเป็นตัวละครลับของละครเรื่องพรมลิขิตนี้ด้วย
แต่สุดท้ายเราก็ไม่ทันได้เห็นซีนนี้ในการเปิดตัวแบบจริงจังเนาะ

ทั้งหมดนักแสดงต่างก็กำลังเตรียมตัวกันอยู่
อย่างพี่โป๊ปแล้วก็น้องเบลล่าเนี่ยแต่งตัวใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
คุณผู้ชมดูสิคนในฮอลเนี่ยทั้งนักแสดงทั้งแฟนคลับ
ช่างแต่งนงแต่งหน้านักข่าวเยอะมาก
งานใหญ่ คืออีกนิดเดียวจะได้เจอ เอฟ ซี กันแล้วคุณผู้ชมอืม
แต่ว่าทั้งหมดก็อย่างตามข่าวนะคุณผู้ชม

แล้วก็หวังว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอาการจะดีขึ้นในเร็ววันด้วยค่ะ
เป็นเหตุที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะคะ
ตอนกลางวันเรายังซ้อมกันอยู่เลย
อยู่ดีก็มีคนบอกว่ามีเหตุเกิดขึ้น
สักพักนึง มีเสียงเตือนภัย
แล้วเราก็อยู่ในเสียงเตือนภัยกันแบบมัน

เมื่อไหร่จะแบบจะจบสักทีอย่างนี้
ก็มารวมตัวกันอยู่ในห้องห้องเดียวกันหมดเลย
ก็ต้องแสดงความเสียใจกับทาง ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
พวกเราก็รู้สึกแย่กันหมด

ไม่ได้จัดเพื่อให้มัน ราบลื่นนะครับพี่หน่อง
ส่วนอีกประเด็นร้อนของเบลล่าค่ะ

เบลล่าแล้วก็น้องพรีมไปเที่ยวกันเมื่อปี สองพันสิบหก นู่นคุณผู้ชม
คือหลังจากนั้นมามันมีป้ายเตือนติดประกาศว่าห้ามนักท่องเที่ยวเข้าไปเหยียบเมื่อปี สอง
แปด นะป้ายมาติดแต่เบลล่าเนี่ยไป สองพันสิบหก เออไปก่อนที่จะมีการติดป้ายเตือนนะฮะ
ก็เลยโดนขุดเรื่องนี้กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้ง
เธอก็ย้ำว่านะตอนนั้นนี่นะเบลล่าสอบถาม คนที่นำเที่ยวไปแล้ว
ว่าเข้าไปได้ไหมตรงนี้ถ่ายรูปได้หรือเปล่า
เธอบอกว่าเธอได้รับอนุญาตให้เข้าไปบริเวณนั้นค่ะ
หลังจากนี้ต่อไปเบลล่าบอกว่าจะให้ความสำคัญมากขึ้นในแต่ละสถานที่ที่ไปนะ
ก็จะต้องตระหนักถึงความสำคัญของธรรมชาติแล้วก็สถานที่นั้นมากขึ้นด้วย

เคลียร์ชัดไปจบประเด็นดราม่าทุกอย่างค่ะ ค่ะ